เอาละครับท่านผู้ชมครับมาเข้าเมนูที่สองอ่อม ไก่ ค่ะ
พี่อะเคยทานแต่พี่ไม่เคยเห็นวิธีการทำ
วันนี้เลยจะจดจำเอาไว้ด้วย

ตะไคร้แล้ว ก็นี่นี่ต้องใช้นี่ด้วยเหรอคะ ไปละทีหลัง

แล้วก็ พริกนี้ พริกนี้ไม่ใช่หรอกแต่ว่า แหมตำถี่มาก เลยอะ

ส่วนผสมของอ่อมไก่ก็จะมีเนื้อไก่ น้ำปลาร้า
พริกชี้ฟ้า พริกแห้ง ข่า ตะไคร้
กระเทียม หอมแดง มะเขือเปราะ ผักชีลาว แล้วก็ต้นหอมครับ
อ่อมเนี่ยเป็นอาหารประเภทไหนของอีสานครับ

อยู่ประเภท แกงไหมเหมือนน่ะเหมือนแกงเหลืองแกงไตปลาอะไร แกง อ่อมแกงอ่อม
ก็จะคิกขุคิกขุ คุกคิก คุกคิกคิกขุไปใหญ่เลย น้ำน้ำ คุกคิกน้ำคิกขุคุกคิก

เมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งใช่ป่ะ
แต่ต้องใช้เวลานะคะคุณผู้ชม แล้วแม่

ส่วนมากก็จะเป็นสูตรที่ต่อเนื่องมา
โบราณค่ะจำมาเนี่ยส่งต่อถึงหนูแล้ว

แต่ว่าแล้วแต่ว่าใครจะรับได้แค่ไหน

ผู้หญิงนะพี่เอกยังไงก็ต้องรับไม่อยากรับก็ต้องรับ
เพราะว่าผู้หญิงต้องเข้าครัว

เขาบอกว่าของคนอีสานเนี่ยถ้าขึ้นชื่อคำว่าแกงเนี่ยค่ะ

ใส่กะทิกับไม่ใส่ อ๋อมีชุบแกง
มันจะต้องมีผักหลายชนิดซึ่งมีคุณค่าทางโฆษณา
แบบขี้ขูด คลุก คลิก อยากให้มันโอเค แบบบุบบุบ บุบบุบอ๋อ

หลายคนก็บอกพี่เอกนะว่าเคนดี้จริงๆเป็น
คนชอบกินแล้วทานทั้งวันเลย แต่ทำไมไม่อ้วน โอ้ เอางี้ดีกว่าเนี่ยตั้งแต่นางมาเนี่ยพอพูดช่วงเบรกโฆษณา
มันไม่หยุดเลยค่ะ อ้าว แต่ว่าเขา

น้อยกว่าแคนดี้ จ้าคนทานน้อย
ทีเดียวโป๊ะเราก็พอเลย นี่นี่อะไรนี่ซ่อนอยู่ในต้นในของหวานในกี่อันนี่ของหนูเนี่ยฮะ
อย่าพูดไปเดี๋ยวก็รู้กัน
หนูทานเก่งค่ะโดยเฉพาะเอ่อขนม

เป็นคนแบบชอบแต่ว่าไม่เคยออกกำลังกายหนักนะคะไม่เคยแบบเข้าฟิตเนส
พี่ออกขาจะขาดแล้วเนี่ยพี่ ออกจนกุดไปหมดแล้วเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะว่าใช้พลังงานบนเวทีค่อนข้างเยอะมาก
ผมไม่ใช่หรอกพี่บนเวทีเหงื่อย้อยใครย้อยแต่พุงยังกองไปในเท่งอยู่เนี่ย

ไม่จำเป็นเนาะ นี่ไงอาหารอีสาน หนูชอบกินตรงนี้ ใส่น้ำ นิดเดียว
พี่เอกเขาไม่ค่อยใส่น้ำมัน ใส่น้ำ แต่หนู พี่เอกเห็นหนูก็กินแต่อาหารอีสาน
แล้วทำไมหนูอ้วนอะ ก็หนูก็กินเกิน limit ไป นิดนึง นิดเดียว อาหาร อีสานก็อ้วนนะ ขนาดพี่ยังอ้วนเลย อ้วน
แก้มไปเยอะ นี่ไง อาหารใต้อะกินแล้วจะไม่อ้วน อ่าใช่แต่จะลงพุง
อยู่กันอย่างนี้ไหม เล่น กันทั้งวันเหรอ ตอนนี้ตอนนี้ ใส่อะไรบ้าง น่ารักดีน่ารักดี
ใส่ ไก่ลง ไปแล้วไก่ ค่ะ คือถ้าเป็นอ่อมไก่ก็ใส่ไก่ หั่นหั่นอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันเนี้ย อัน เนี้ยอะไร อันเนี้ย หั่น ผัก ใส่ ผักชีลาว
ค่ะน้ำเริ่มแห้งอะค่ะ เอาคั่วไปก่อน ยังค่ะ ยัง
ยังไม่แห้งยังมีน้ำอยู่ ค่ะ อ๋อต้องให้เขาแห้งเลยเหรอคะ แล้วคือ
อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับคนที่เป็นนักร้องหรือเป็นหมอลำ
เป็นศิลปินพื้นบ้าน ดังสมัย ก่อนเนี่ยไม่ได้ ดังเพราะไปจ้างเปิดเพลง อันนี้มันไม่ดี
แล้วไม่ได้ดังเพราะว่าไปออกทีวีแล้วคนรู้จัก แต่ดังเพราะไปเล่นวันนี้
แล้วคนที่เนี่ยล่ำลือกันว่าคนนี้เล่นเก่ง แล้วไปดังอีกที่หนึ่งปากต่อปาก
เพราะเล่นอีกที่หนึ่งคนเนี่ยล่ำลือกันว่าคนนี้เล่นเก่ง
ล่ำลือกันขนาดที่บอกว่าทำให้สนามมวยเขาแตกกันมาแล้วอะค่ะตอนนั้น มีช่วงหนึ่งอืม
คุณแม่เล่าให้ ฟัง อื สนามมวยลุมพินีพังเลยนะคะ
ผู้จัดการมายืนน้ำตาไหลเลยพังหมด
คนเยอะ เกินค่ะ คนเยอะ เกินเข้าเข้ามาแสดงกรุงเทพทีแรกอะค่ะครั้งแรก เขาอยากมาดูคนเยอะเกิน
ตอนนั้นกี่ ปีแล้วคะแม่คะ ประมาณ กี่ปี เขายังไม่เคยเห็น พี่เอก อะเห็นคุณแม่ครั้ง

ที่เห็นครั้งแรกจากภาพยนตร์ ของชลิน อ๋อ
ธนาคร แผ่นดิน แม่ ต้องต่อ แผ่นดินแม่ แผ่นดิน แม่ ค่ะ นิ ว
Can you จริงๆเลยหนูเนี่ย
ใส่น้ำ ปลาร้า อ๋อใส่ปลาร้าแล้วค่ะใส่ปลาร้าแล้วใส่น้ำปลาร้าดิบๆเลย
แม่ไม่ต้องต้มใช่ไหมคะ ใช่ ใช่ แล้วมันสุกอยู่ในนี้อยู่แล้ว เอาก็ต้มอยู่ในนั้นอยู่แล้ว หนู เนี่ยพอใส่ปลาร้าไปแล้วหอมเลย แม่จ๋าใส่แค่นั้นเองเหรอน้ำปลาร้าเรื่อยๆ

ถ้าใจร้อนเดี๋ยวมันแก้ไขไม่ได้ ใช่

แต่นั่นคือกำลังเปรี้ยงเลย ค่ะ
ดังงานงานล้นมือเลยค่ะ

เอานางนางรำก่อนก่อน ลำคู่เนี่ยคือร้องสองคน

ลมโต้เวทีกันโต้วาทีกันแก้กัน

คุณแม่เล่าให้ฟังว่าคุณยายก็ให้เรียนแล้วค่ะพี่เอก

เรียนกับครูหนูเวียงแก้วประเสริฐเป็นคุณป้า
เวลาลำลำเหมือนแม่หนูเวียงนี่ไหม

แล้วก็ฝึกลูกคอลูกเอื้อนค่ะ

เหมือนกับเพลงงิ้วตองต้อนนี้เหมือนกัน

โอ้ยไอเออเออแค่เนี้ย
ใช่ คือ ความเป็น เสน่ห์สะดุ้ง เตือนเออเสดิร์ด คล้ายๆ ทำทำทำให้คนง่วงง่วงอยู่แล้ว สะเดิดขึ้น มาเลยอะ
เห็นแคนดี้เนี่ยถ่ายคลิปตลอดเลย
ถ้าสมมติว่าไม่มีการถ่ายคลิป อยากได้สูตรของคุณแม่
จำแบบวิธีอื่นมีมีวิธีไหนบ้างเนี่ย
ก็คงต้องต้อง แอบ ไม่ อธิบาย แอบถ่ายแบบ เนี้ย พ่อแม่อธิบายไม่ ได้

อธิบายแล้วมันแบบว่าเราเราพูดไปมันไม่เหมือน
แต่ว่าหลังจากนี้แคนดี้ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้อะไรอาจจะต้อง เอ่อให้คุณแม่ทำให้ดูอย่างเงี้ยแหละค่ะ ทำเพื่อ
คือที่บ้านมีเพราะคุณแม่น่าจะมีสูตรจากคุณยายอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง
คุณแม่ทำกับข้าวอร่อยแต่ไม่ทำเองเท่านั้นเอง
ริงการทำกับข้าวอาภาพรพี่เอกว่ามันเป็นศิลปะอย่าง ค่ะใช่ ใช่

เพราะว่ามันจะต้องมีวิธีการปรุงมีวิธีการชิม
คนบางคนถ้าลิ้นจระเข้ก็ทำไม่ได้
ลิ้นจระเข้มันไม่รู้รสชาติ มือจับด้วย

แต่ตอนนี้คือคั่วให้ให้แม่บอกว่าคั่วให้หอมก่อน

ที่ปิดหนังอะ ใช่ใช่

ละมุนละไมต้มนานแห้งแล้วแห้งอีกเงี้ย
ถ้าไก่สุกแล้วเราก็ชิมชิมน้ำมันว่าพอดีไหม

สำหรับเมนูอ่อมไก่สูตรเด็ดประจำบ้านของแม่บานเย็นรากแก่นแม่
เห็นแล้วท่าจะแซ่บอีหลีนะครับ
ต่อไปก็มาถึงเมนูของหวานของแม่เรียงกันเลยนะฮะ

ควรเลือกใช้กล้วยน้ำว้าที่สุกหน่อยนะครับ

จะได้รสชาติหวานอร่อยจากกล้วยนั่นเองครับ
เมื่อเลือกกล้วยได้แล้วก็นำมาปอกเปลือก

ซึ่งส่วนผสมของกล้วยบวชชีวันนี้ก็ไม่ยากนะฮะ

ก็จะมีน้ำกะทิ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือ
เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็เริ่มทำกล้วยบวชชีกันเลย
โดยเริ่มจากนำกะทิไปตั้งไฟ

คนให้เข้ากันสักหน่อยแล้วก็รอจนน้ำกะทิเดือด
เมื่อน้ำกะทิเดือดแล้วให้ใส่กล้วยที่หั่นไว้ลงไปนะครับ
ตามด้วยน้ำตาลทราย คนให้พอละลาย
รอเดือดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
สำหรับเมนูกล้วยบวชชีของแม่เรียง
พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาล้อมวงชิมกับข้าวแม่กันครับ
ปกติโดย ทั่วไป เนี่ย ผู้หญิงสนิทกับคุณแม่อยู่แล้ว กินต่อ
แล้วคุยเกือบทุกเรื่องแคนดี้เป็นอย่างนั้นไหม

แล้วถ้าแบบเขาทะเลาะกันจะปลอบยังไงจะคุยยังไง
สมัยเด็กๆหนูกับแม่จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน
แต่ไม่เคยมีสักช่วงเวลาเลยที่รู้สึกว่าเราขาดความอบอุ่นจากเขา
แล้วเราก็รู้สึกภาคภูมิใจมากที่เห็นคนคนหนึ่งที่เกิดมาไม่ได้เกิดมาเพื่อเราคนเดียว
แม่แบกสิ่งอะไรไม่รู้ไว้ ใหญ่ระดับโลกระดับประเทศ อืมอืม
แล้วเขาทำได้ดี นี่คือสิ่งที่วิเศษสุดในชีวิตหนู